แน่นอนหลายคนก็ยังคงไปวันไหลพัทยาที่จังหวัดชนบุรีกันนะคะ
คนไปรวมตัวกันเยอะเนี่ยปฏิเสธยากจริงว่ามันอาจจะมีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นค่ะ
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นไปทะเลาะวิวาดกัน

แต่ว่าไม่เกิดผลสุดท้ายต้องถึงมือตำรวจอยู่ดี

ที่เห็นฉีดน้ำนี่ไม่ได้ฉีดน้ำเล่นนะคะ

แหมคุณปกติแล้วเนี่ยเวลาใช้น้ำไล่

เอออันนี้คือเป็นช่วงเทศกาลสงกราน
เขาไม่รู้จะทำยังไงเข้าไปก็กลัวจะเจ็บตัวเองนะคะ
ก็เลยต้องเอาน้ำแรงดันสูงเนี่ย

อย่างที่เห็นตามภาพเลยบางคนก็แต่งตัว
ใส่เสื้อผ้ากางเกงบางคนก็มีกางเกงตัวเดียวค่ะ
ประชาชนก็โหขับไล่บอกออกไป
พิธีกรในงานก็ประกาศขอความร่วมมือ

หน้ามืดตามัวต่อยกันเพลินไปหมดแล้วนะคะ

ไหลพัทยาสงกรานต์ว่าแล้วมันต้องมีพวกนิสัยไม่ดีพาคนอื่นหมดสนุกใช้แต่กำลังปีหน้าเอาใหม่ใครตีกันจับได้ขังก่อนสามวันและให้รับผิดชอบค่าเสียหายค่าจัดงานซะเลย โดยในช่วงท้ายของคลิปนี้คุณผู้ชม
จะมีตำรวจเข้ามาระงับเหตุค่ะ

แยกออกจากกันแล้วก็นำออกจากพื้นที่

เพราะว่าแก๊งวัยรุ่นนี้เนี่ยหลายคน
แถมยังพยายามจะเข้าทำร้ายคู่กรณีตลอดเวลา

ไปในทางเดียวกันเลยคือบอกว่า
อยากให้ดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุ

สักพักหนึ่งกลับมาต่อยกันอีก

นี่แหละคือสาเหตุที่หลายคนเขาไม่อยากจะเล่นสงกราน

แทนที่จะได้สาดน้ำจะสาดเลือดกันแทน